เรื่องแรกคือบ้านหนึ่งเขาจะมีการจัดงานนะ
งานแต่งงานของลูกสาว

เขาก็ต้องเตรียมตัวทั้งเสื้อผ้าผ้าสิ้น
จะใส่สวยใส่เครื่องประดับสวยไปร่วมงานแต่ง
แต่ปรากฏว่ามีเจ้าโจรมาขโมยของในบ้าน
แม้กระทั่งผ้าสิ้นของแม่ที่จะใส่ไปแต่งงานลูกสาว

ทรัพย์สินก็ศูนย์หายไป
แล้วก็ของที่เตรียมไว้ในงานตกงานแต่ง

ตำรวจภูทรเมืองยะโสธรเข้าตรวจสอบ
ภายในบ้านพักของนางพวงเพชรขันเงินอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ

เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับลูกสาวสองคน
ปกติทุกคนจะออกไปทำงานตั้งแต่เช้าและกลับเข้าบ้านในช่วงเย็น
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเธอกลับถึงบ้านเป็นคนแรก
เข้าไปในบ้านตกใจครับข้าวของกระจัดกระจายถูกรื้อค้น
เดินสำรวจจนทั่วแล้วก็พบว่าน่าจะมีคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สิน
เพราะมีทรัพย์สินศูนย์หายไปหลายรายการ
ก็มีทั้งผ้าสิ้นไหมแล้วก็สโรงไหม
เตรียมไว้ใช้ในงานแต่งงานของลูกสาวรวมสี่ผืน
มูลค่าของผ้าเนี่ยคุณ เจ็ดพัน บาท
แหวนทองหนักหนึ่งสลึงหนึ่งวง
และเงินสดอีก สามพัน บาทก็รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด
ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้าย
ปีนเข้ามาจากด้านกำแพงข้างบ้าน

จากนั้นจึงใช้อุปกรณ์ตัดกรงเหล็กเข้าไปด้านหลังบ้าน
แล้วก็ใช้เสียมงัดประตูหน้าต่างเข้าไปภายในบ้าน
ก่อนจะบรื้อค้นทรัพย์สินมีค่าแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เร่งตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
เพื่อให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งแกะรอยนะครับ
แล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะว่าผ้าสิ้นผ้าไหมค่อนข้างจะราคาสูงเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่เป็นผ้าที่มีคุณค่ามีราคานะคะ
แล้วไปขายต่อก็ขายได้ถ้าโจรจะขโมยไปแบบนั้น